เรื่องที่มีความสำคัญของกองทัพ
ซึ่งผู้บัญชาการทหารบกได้กรุณามอบหมายให้ผม

ที่จะชี้แจงสถานการณ์ที่
การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องให้ความสำคัญ

ดำเนินมาตรการต่างๆ

ตามที่กระทรวงสาธารณสุข นะครับ

ต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดครับ

จะแถลงให้ทราบความกระจ่างชัด

การตรวจก็พบว่ามีการติดเชื้อไวรัส

หลังจากนั้น

เข้ามารายงานตัวเพื่อที่จะเข้ารับการ
มงกุฎก็ได้ทำการรับ

สี่ ซึ่งผลการตรวจจนถึง เมื่อคืนนี้นะครับ เป็นทางการแล้วว่า พบการติดเชื้อชัดเจน
ซึ่ง กระบวนการของการกระทรวงสาธารณสุขก็จะได้มีการสรุปแถลง นะครับตามวงรอบ ในครั้งต่อไปนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามปัจจุบันอาการของท่านไม่มีไข้นะครับ ไข้ลงไปแล้ว
ตรวจไม่พบอาการผิดปกติทางปอด อยู่ในระหว่างการแยกโรคที่โรงพยาบาล

จึงไม่จำเป็นต้องนอน รักษาตัวที่โรงพยาบาลแต่ว่าจะต้องมี
การกักตัวไว้ที่บ้าน สิบสี่ วันตามมาตรฐาน
แล้วก็ยืนยันว่าในหนึ่งปีที่ผ่านมา
ท่านพลตรีราชิต ไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศ

ก็จะมีหลักฐานหรือสามารถจะตรวจสอบได้ทางตมด้วย
นะครับก็ยืนยันให้ท่านพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบ
กระบวนการการดำเนินงานในไกลนี้

ผมได้เน้นย้ำให้
กองทัพมีความพร้อมและได้เตรียมความพร้อม
ทั้งตัวกำลังพลเอง สถานรักษาพยาบาล ขีดความสามารถและเครื่องมือที่มี
ซึ่งทางนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้มีนโยบายที่จะเปิดศูนย์ประสานงานทางการแพทย์ขึ้น
ซึ่ง มีกรมแพทย์ทหารบกเป็นหน่วยงานรับผิดชอบ
โดยศูนย์ดังกล่าวก็จะมีหน้าที่ประสานงานกำหนดนโยบายและให้ข่าว
จะมีการบูรณาการผู้ประสานงานกับกระทรวงกลาโหมกระทรวงสาธารณสุข และเหล่าทัพด้วย
ก็จะเป็นการเชื่อมโยงนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็เตรียมการรองรับการปฏิบัติงานของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สอง
นะครับเพื่อที่ได้ทำงานด้านการบริการทางการแพทย์ของกระทรวงกลาโหมกระทรวงสาธารณสุขให้เป็นไปอย่างสอดคล้องและตอบสนองนโยบายของรัฐบาล
ดังนั้นเมื่อศูนย์การแพทย์ ดังกล่าวของกองทัพบกได้จัดตั้งอย่างเป็นทางการแล้ว
ศูนย์ก็จะมีหน้าที่ในการกำหนดนโยบายและ บริการทางการแพทย์
มีการเตรียมพื้นที่บุคลากร เตรียมเวชภัณฑ์อย่างเป็นระบบ
ก็ขอให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ของเรา

และทำให้สถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศไทยนั้น
อยู่ในลักษณะที่ ควบคุมได้
เรื่องต่อไปที่ผมจะขออนุญาตชี้แจงให้ท่านสื่อมวลชนได้ทราบ

เราจะต้องทำการวินิจฉัยและจัดเข้าสู่กระบวนการการรักษา
ผู้ป่วยคนนี้ด้วยความระมัดระวัง

ใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์

ดำเนินการมาตรฐานตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดไว้ทุกประการ

นะครับจะเริ่มมีการค้นหา

เริ่มได้เริ่มการค้นหาผู้สัมผัสใกล้ชิดย้อนหลังไป สิบสี่ วัน
นับตั้งแต่เริ่มมีอาการจากนั้นก็
ใช้วิธีการติดต่อโดยตรงต่อบุคคลดังกล่าว
เพื่อให้นำมาแยกตัวและกักอยู่เป็นเวลา สิบสี่ วัน
แน่นอนว่า ในข้อเท็จจริงนะครับ
ความจริงก็คือความจริง
มีผู้ที่อยู่ในเกณฑ์เสี่ยง
ที่เป็นผู้บัญชาและข้าราชการที่ร่วมปฏิบัติงานอยู่ด้วย
ปัจจุบันมีรายชื่อทุกนาย
กว่า สามสิบหก นายที่เกี่ยวข้อง

ครับเพราะฉะนั้นบุคคลเหล่านี้ปัจจุบันอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ
นับตั้งแต่ ปรากฏผลได้ดำเนินการสอบสวนโรค

รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่ใกล้ชิด

เจ้าหน้าที่ที่โดยสารไปด้วยกันในรถ
หรือผู้อื่นๆที่เกี่ยวข้องในระบบการทำงานและในสถานที่เสี่ยง ปัจจุบันควบคุม
ได้และเก็บตัวที่บ้านทั้งหมดแล้วนะครับถ้าหากว่าพบอาการไข้เราก็จะเรียกมา แล้วเขาจะมารายงานตัวเพื่อเข้ากระบวนการ ตรวจรักษาต่อไปนะครับ ปัจจุบันผู้มีเกณฑ์เสี่ยง
สูงดังกล่าวเนี่ยนะครับ นอกจากเราดำเนินการติดตามสอบสวนโรคอย่างใกล้ชิด ปัจจัยสำคัญที่เราทำก็คือเราปิดสถานที่ครับ สถานที่ที่เป็นแหล่ง แพร่เชื้อ
ตามสมมติฐานตามข้อสงสัย ถูกปิดและถูกทำความสะอาด
ไปตั้งแต่เมื่อครั้งที่กระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศแล้วนั่นคือสนามมวย
นะครับปิดไปนานแล้วนะครับไประยะหนึ่งแล้วไม่ใช่นานแล้ว
ก็เริ่มมีการทำความสะอาดแม้แต่ในกองบัญชาการกองทัพบก
วันนี้ก็จะเริ่มนะครับส่วนใดก็ตามที่ สืบสวนโรค
ไปถึงก็จะมีการดำเนินการทุกที่ไป
ปัจจัยสำคัญที่เราจะต้องเร่งดำเนินการตอนนี้ก็คือ
การสืบขยายผลสอบสวนโรค อย่างรวดเร็ว นะครับ
ต้องแข่งกับเวลา ยิ่งทำเร็วมากที่สุด เราสามารถควบคุมได้ชัดเจนที่สุด
เพราะฉะนั้นการควบคุมที่มีมาตรฐานสูงต้องเร็ว นะครับต้องถึงตัวก่อนต้องทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง

แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องร่วมมือโดยใกล้ชิดกับกระทรวงสาธารณสุข
ไม่มีการทำงานโดยลำพังนะครับ เราจะต้องทำงานร่วมกัน เราจะต้องทำงานภายใต้
การกำกับดูแลก็ดี หรือให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดของกระทรวงสาธารณสุขเท่านั้น
สำหรับผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดนะครับ นอกจากเข้ารับการตรวจจากเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดแล้วมีการกักตัวแล้วนะครับ
อื่นๆตั้งแต่บัดนี้ก็จะมีการเฝ้าระวังอย่างมีประสิทธิภาพ
เราจะสร้างความตระหนักรู้ และความรอบรู้ในเรื่องโควิด สิบเก้า
มีการสังเกตอาการผู้ร่วมงาน
และจัดเจ้าหน้าที่รับผิดชอบในการคัดกรองโดยตรงของหน่วยงาน นะครับ
ซึ่งเจ้าที่จะต้องติดตามความเสี่ยงของแต่ละบุคคล
ลาพักกลับมามาจากที่ไหนไปอยู่ยังไง
มีการตรวจไข้มีการ เช็คอินก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในวิถีความเป็นอยู่ของกองร้อย
การตรวจวัดอุณหภูมินะครับจะเป็นการทำที่สม่ำเสมอ
ถ้าเราลดความเสี่ยงของพื้นที่บุคคลและโอกาสได้
พัฒนาไปถึงตัวบุคคลที่จะต้อง ใช้ความระมัดระวังและป้องกันตัวเองได้
จำเป็นจะต้องรักษาสุขภาพอนามัยไว้
เพื่อให้เผชิญสถานการณ์วิกฤตได้ในระยะต่อไป
ทั้งกำลังพลครอบครัวและประชาชนโดยทั่วไปด้วยนะครับ
ให้ท่านพี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบเพียงเท่านี้นะครับครับ เปิดเผยได้ไหมครับสามสิบหกคนเนี่ย เป็นนายทหารระดับสูงหรือว่าเป็นนายพลกี่คนแล้วก็ ในระดับประทวนกี่คน เอ่อมีมีมีมีหมดครับ ว่ามีหมด แต่การเปิดเผยชื่อต่อสาธารณะเนี่ย เป็น คือคือ คือไม่ต้องเปิดเผยชื่อนะมีระดับนายพลกี่คนแล้วก็ประทวนกี่คนครับขอเป็นจำนวนนะคะ
มีมีก็เป็นหลักสิบนะครับ แต่ว่าผมยังไม่อยากที่จะคือ
เรามีรายชื่อหมดเลยตอนนี้นะครับ เอาเป็นว่า สามสิบหก บวก นะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่มีความเสี่ยงสูง
ที่เหลือนะครับ ประมาณ หกสิบ คน หกสิบ นะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องเฝ้าระวัง
แต่ทั้งหมด ตอนนี้ ได้รับมาตรการเดียวกันคือพักบ้าน ไม่ให้มาทำงาน
คุมไปถึงครอบครัว แล้วที่ผู้การนั้นบอกเน้นย้ำเมื่อคืน
ตามไปตรวจว่าอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่อยู่ถือว่าขัดคำสั่ง
ถ้าผิดพลาดไปต้องรับผิดชอบ
นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เราทำอย่างเข้มงวด
ตัวไว้เนี่ยอยู่ในข่ายกักตัวไหมคะห้าเสือทบ ระดับห้าเสือ ระดับรองผู้บัญชาการทหารบกผู้ช่วยอะไรต่าง

โดนกักบริเวณไว้ สิบสี่ วันด้วย อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ทั้งห้า
มีครับมีครับมีบางท่านครับเราเราไม่ปฏิเสธตรงนี้

บางท่านนี่หมายถึงที่ใกล้ชิดกับเจ้ากรมสวัสดิการ
ที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาใช่ไหมครับ ประชุมร่วมกันใช่หมดครับ

สิบห้านาทีใช่หมด ถือว่าอยู่ในเกณฑ์เสี่ยงนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ท่านนั่งห่างจากผมประมาณนี้ถูกแล้ว
อืม
ท่านไม่ได้ร่วมประชุมใช่ไหมครับ ผมไม่ได้ร่วม ถ้านั่งคุยกันผมต้องเช็ดไมค์นะครับ นั่งที่มี close contact ครับ

ห้านาทีถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องระวังแล้วนะครับ โทษนะครับ
คนเมื่อกี้คืออยู่ในเกณฑ์ที่อยู่ในเกณฑ์ความเสี่ยงแล้วก็มีอีก หกสิบ คนที่อยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังเนี่ยเหรอครับ
เรามีเป็นสองเกณฑ์นะครับ เกณฑ์ความเสี่ยงสูงกับความเสี่ยงในเกณฑ์ต่ำ
การที่ต้องมีรายชื่อทั้งหมด เพื่อเราจะส่งคนไปตรวจสอบครับ
ไม่ให้ดิ้นไม่ให้หลุดออกไปจากระบบที่เราควบคุมครับ